ชวนคุณผู้ชมไปงานคอนเสิร์ตการกุศลหน่อยนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นคอนเสิร์ตแบบในฐานะสิทธิ์เก่า

ชนร่วมงาน หกสิบ ปีจามจุรีทรงปลูก

หารายได้พัฒนาลานจามจุรีค่ะ
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนั่นเองค่ะ
พบกับศิลปินหน้าจอเลยคุณผู้ชมมากมายค่ะ

พี่ไก่วรายุทธ์พี่โก้มิสเตอร์เซ็กแมนนะคะ

แล้วก็น้องแต้วนัทพรของเราก็ไป
พร้อมทีมนักร้องจากซียูแบนค่ะ
เสิร์ตจัดขึ้นวันเสาร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะคะ

ณหอประชุมจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยค่ะ

หรือว่า ไลน์แอดนะคะหกสิบนะคะ
นี่นะคะก็ด้านล่างเลยค่ะคุณผู้ชม
ก็ไปร่วมกันได้สีสันบทเพลงบันเลงร้องนั่นเองค่ะ

งานจากสิทธิ์เก่าจุฬาลงกรนะคะ